ใช่การแข่งขันวิ่งควายเนี่ยเขาจะแข่งกันที่ชนบุรี
ใช่ค่ะ ถูกแม้เป็นประเพณีดังแต่เดี๋ยวนี้ลุกลามไปจนถึงโคราช
นครราช วิ่งจากชนบุรีไปโคราช

อ๋อ โอ้ ค่ะ โอ้โห บรรยากาศนี่สุดมัน ขนาดไหนเอาเดี๋ยวจะพาไปดูครับ
นี่เลยที่งานนี้ครับงานประเพณีบุญเดือนสาม
ทูลขวัญข้าวสู่ขวัญกระบือที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาก็คือโคราชนี่แหละ
ถือว่าเป็นเริกงามยามดีของการบูชาข้าวสู่ขวัญควายนะครับ
เป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมานานนับร้อยปีแล้วงานนี้เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วครับ
หัวใจสำคัญของประเพณีคือการได้บูชาข้าวหรือพระแม่โพศพ
ก่อนเข้าสู่อะไรรู้ไหมฤดูการหวานไถเพื่อความเป็นสิริมงคล
และเพื่อความที่เป็นการแสดงการเคารพระลึกถึงบุญคุณของควายอีกด้วย
ในงานน้องใบตองครับกิจกรรมเยอะมากมายเลยทีเดียว

ขันวิ่งควายครับค่ะโอ้โห เขาบอกว่าควายเหนื่อยแล้วนะ
คนเหนื่อยกว่าเชื่อไหม
เชื่อเพราะคนเนี่ยต้องต้อนควายไปด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศการแข่งขันกันหน่อยครับ
เดี๋ยวนะที่คุณบอกว่าคนเหนื่อยกว่าควาย

ดูสิเอานี่วิ่งปุ๊บโอ้โหต้องวิ่งลงอะแล้วก็ควายนี่
เบรกไม่อยู่เพราะควายไม่มีเบรกนะครับ
ส่วนนี้เขาว่ากันว่าขึ้นหลังเสือแล้วลงยาก

ง่ายมากลงปุ๊บดังปัก
ลงหลังควายดังอักแต่ถ้าลงหลังเสือลงยากไง

โอเคเจ็บนิดเจ็บหน่อยไม่เป็นไร
ผมเล่าอีกครั้งแล้วกันนะครับว่างานประเพณีแบบนี้นะครับ
ก็หาชมกันได้ที่อำเภอบัวใหญ่นครราชศรีมานะครับ

อีสานเขาก็มีเหมือนกัน
ที่บัวใหญ่ที่บัวใหญ่ที่นครราชศรีมานะคะ
จริงแล้วอย่างที่บอกแหละค่ะว่าคนกับควายเนี่ยมีความผูกพันกันมาตั้งแต่ในอดีตและจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
แล้วก็ยังคงมีการอนุรักษ์สืบสารประเพณีการวิ่งควายแบบนี้
คุณชนะก็เลยตั้งชื่อให้มันดูทันสมัยขึ้น

แล้วเดี๋ยวคุณต้องไปซ้อมแล้วเดี๋ยวดิฉันจะส่งคุณไปวิ่ง

ผมต้องบังคับอยู่ข้างบน

แต่ถ้าไปวิ่งแข่งกับมันไม่ได้

แข่งขันกันไปสนุกสนานกันไปเป็นบรรยากาศนะคะ